คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะยังคลุมเคลืออยู่
แต่ว่าเรื่องนี้ชัดเจนแดงแจ๋อยู่ในโลกโซเชียลเลยค่ะ
สาวจ๋าหาผ้าเย็นมาประคบตาหน่อย
อิจฉาเหลือเกินคุณเอ๊ชุติมาค่ะคุณผู้ชม

เห็นหน้าแบบนี้นะคะอายุห้าสิบปีแล้วคุณผู้ชม
ที่ฉันติดตามมาพี่เอ๊เขาเป็นนางสาวไทยตั้งแต่ปี สองพัน
แล้วเหตุที่ต้องมาประคบตาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

แฟนใหม่ชื่อว่าหนุ่มแฟรงค์อายุเท่าไหร่รู้ไหม ค่ะ

พี่เอ๊อายุห้าสิบหนุ่มแฟรงค์คนนี้อายุสิบเก้าปี
คนนี้ไม่ธรรมดานะคะหนุ่มแฟรงค์มีดีกรี
เจ้าของตำแหน่งสมาร์ทบอยปี สองพันสิบสี่ ด้วยคุณผู้ชม
โดยเรื่องราวความรักคุณฟรองก์นั่นเองค่ะ

ฟังไม่ผิดนะชื่อฟรองก์สิบเก้าปี
โดยเรื่องราวความรักของสาวเอ๊ครั้งนี้ค่ะถูกเปิดเผยขึ้น
เพราะว่าฝ่ายชายเขาโพสต์เป็นคนโพสต์ภาพกระหนุ่งกระหนิง
อินสตาแกรมอวดชาวโซเชียลเองนะจ๊ะ
แล้วก็ถ้ายิ่งได้อ่านแคปชั่นใต้ภาพแล้วนะคะ
คุณบอกเลยว่าหวานมากน้ำตาลเนี่ยโอ้ยอายกันเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นถ้าเธอเป็นอากาศหนาวฉันก็พร้อมจะเป็น
ถอดเสื้อผ้าเพื่อเธอเพื่อสัมผัสเธอ
ถ้าเธอเป็นอากาศหนาวฉันก็พร้อมที่จะถอดเสื้อผ้า
เพื่อสัมผัสเธอโอ้ยคุณคะฟังแล้วขนลุกไปหมดเลย
หรือก็มีแค่ใจดวงเดียวจะให้เหลียวมองใคร

นี่แหละนะที่เขาว่ากันว่าเรื่องของความรักอายุเท่าไหร่

แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมก็โดนวิภาควิจารณ์ในอินเทอร์เน็ตเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็มีชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์แรงทีเดียว
คุณเอ๊ต้องออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
ประมาณว่าเธอก็ชิลเธอก็ไม่ได้แคร์กับสิ่งที่มาคอมเมนต์
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเธอเองเธอก็ชิลตอบแบบนี้ไป
ว่างก็เอาเวลาไปดูแลครอบครัวพี่เอ๊คอมเมนต์อย่างนี้เลย
แล้วก็เธอก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าย้อนไปเป็นสิบสิบปี
พี่เอ๊ก็จะมีข่าวแบบฟิลแบบรุ่นเด็กแบบนี้
แสดงว่าอาจจะเป็นสเปคส่วนตัวจริงนะคะ
ก็ยินดีกับความรักครั้งนี้ของพี่เอ๊กับหนุ่มฟรองก์ด้วย
ขอให้รักสดใสเบิกบานตลอดไปนะจ๊ะ